ครับเจอแบบนี้ผมคนนึงล่ะไม่กล้าที่จะเป็นพลเมืองดีเลย
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เขาขับรถมาชนเอาเสาทงของสาราประจำหมู่บ้าน
ครับพอชนเสร็จปั๊บแล้วนะเขาก็วิ่งจะไปช่วยกันสิครับ
พลเมืองดีแต่ปรากฏว่าคนนี้เขาลงมาพร้อมกับสิ่งนี้ครับ
ส้นมุนเบิดยันมาทางใดพกปืนพร้อมมึงจะเจอกู
มากลางบ่มึง ถือปืนพร้อมบ่มึง โอ้ คนเด้
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้ครับที่บ้านนาขามป้อมตะบนป่งขาม
อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารครับดูเล็งสิฮะ โอ้ดูเล็งสิครับ โอ้โห อ่า
ชายเสื้อสีฟ้าคนนี้นะครับขับรถเก๋งมาเสียหลักชนเสาธงของสาราประจำหมู่บ้านไม่พอนะฮะ
ชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์ก็รีบวิ่งจะไปช่วยแต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ครับออกมาจากรถแล้วนะฮะ
มีปืนติดลำกล้องมาด้วยครับคุณนะครับตะโกนขู่ชาวบ้านบอกวันนี้จัดเต็ม
เต็มอะไรของเขาไม่รู้นะจากนั้นไปนั่งข้างถนนแบบนั้นแหละครับ
แล้วก็เล็งปืนไปที่ชาวบ้าน พลเมืองดีชาวบ้านเขาตกใจสิครับ
หาที่หลบกันจ้าละวันเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดโป้งป้างกันขึ้นมา
สักพักฮะในคนนี้ทิ้งตัวล้มลงนอนราบไปกับพื้น
ทะเบียนกไก่จจเก้าแปดสองสองนครพนมเจอปืนสั้นอีกกระบอกหนึ่งด้วยนะ
วางอยู่ที่เบาะหลังส่วนปืนยาวที่เขายกมาเล็งใส่ชาวบ้านเนี่ย
ตำรวจยึดเอาไว้ครับมันเป็นปืนยาวติดลำกล้องฮะนะฮะ
ติดกล้องครับคุณผู้ชมครับซึ่งยังไม่สามารถระบุได้ว่ามันเป็นปืนจริงหรือมันบีบีกัน
ส่วนคนขับรถเนี่ยนะฮะตอนที่เล็งตำรวจตำรวจเนี่ยนะครับมาถึงเนี่ยยังนอนนิ่งอยู่ข้างถนน
คล้ายจะเมานะแต่ไม่รู้เมาอะไร
นะครับกู้ภัยก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลว่านใหญ่นะครับรอให้ฝืนสั่งเมาซะก่อน
แล้วเดี๋ยวจะสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ